นัดส่งท้ายระดูการของฟุตซอลลีกในบ้านเรานะครับ
ซึ่งก็แน่นอนรู้แชมป์ไปแล้วแต่ว่าเป็นศึกกับศักดิ์ศรี
ก็มีเรื่องของมาตรการในการรักษาความปลอดภัยมาฝากกันด้วยครับ
หลังจากที่ลงล็อกแล้วนะครับว่าเตะสนามกลางที่อินดอร์สเตดียมหัวหมากนะครับ
ก็มีเรื่องของการจัดการนะครับแฟนบอลที่จะเข้าสู่สนามในเกมวันพรุ่งนี้นะครับ
ฝ่ายจัดก็ยืนยันนะครับว่าเกมนี้ห้ามแฟนฟุตซอลที่ดื่มของมืนเมาเข้าสนาม
ซึ่งบริเวณทางเข้าจะมีเครื่องวัดแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
ใครที่เกินระดับที่กำหนดไว้จะไม่ให้เข้าชมแล้วก็จะมีการตรวจสิ่งต้องห้ามทั้งหมดโดยกองเชียร์
ก็นำอุปกรณ์เข้าสนามได้แค่กลองแล้วก็ทงเท่านั้น
หลังจากจบเกมนี้จะมีพิธีการในการมอบถ้วยแชมป์ด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของสองทีมที่ยังต้องลุ้นหนีตกชั้นระหว่างบางกอกซิตี้อันดับสิบสองนะครับมีสิบเก้าแต้ม
กับทางนนทบุรีหลักสิบสามมีสิบแปดแต้มนะครับ ก็ต้องตัดสินกันในนัดสุดท้ายซึ่งทั้งสองทีมก็มีรายงานก่อนเกมว่าหากรอดตกชั้นนะครับ
บอร์ดบริหารจะมีเซอร์ไพรส์มอบเงินอัดฉีดพิเศษให้ด้วย บางกอกซิตี้นะครับถ้าชนะกรมทางหลวงจะอยู่รอดทันทีหรือว่าหากเสมอก็ไปลุ้นให้นนทบุรีนั้นไม่ชนะ
ส่วนนนทบุรีครับต้องบุกไปชนะราชนาวีเท่านั้นแล้วก็ลุ้นให้บางกอกซิตี้ไม่ชนะกรมทางหลวงซึ่งกรณีที่นนทบุรีเสมอและบางกอกซิตี้แพ้ทั้งคู่จะมีสิบเก้าแต้มเท่ากันนะครับ
พูดถึงการผ่อนคลายกันก่อนนะครับก่อนที่เกมความซีเรียสของการรุ่นนี้ตกชั้นจะเริ่มขึ้นนะครับ
สีสันจากเรนาโตมิดันดาครับดาวยิงชาวบราซิลของทีมกรมทางหลวงครับ
โชว์ลีลาการภาคฟุตซอลเป็นภาษาบราซิลนะครับในการแข่งขันกีฬาภายในของกรมทางหลวง
ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ซึ่งทีมส่วนกลางนะครับก็เอาชนะทางสทลสิบหกนครศรีธรรมราชไปสองต่อหนึ่งไปติดตามลีลาของเขาหน่อยครับ
ถ้ารู้ก่อนนี้ผมไปแล้วนะครับเนี่ยโอ้อยากจะไปซึมซับประสบการณ์แปลกบ้างนะครับ

วันพรุ่งนี้นะครับเน้นย้ำกันนะครับ
คู่ที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
ก็เตะพร้อมกันทั้งหมดเวลาสี่โมงเย็นนะครับ

คู่ที่จะต้องมีการมอบถ้วยแชมป์นะครับ

ท่าเรือบุกไปชนะชมบุรีที่บ้านเลยนะครับ
ส่วนอีกหกคู่ครับถ่ายทอดทางแอปพลิเคชัน

พบกับพัทยาไทเทคแล้วก็รัชนาวี

อีกสามคู่สุราชพบกับเกษมบัณฑิต
และศรีสะเกดพบกับสมุทรสาครครับ